เหตุการณ์นี้คลิปนี้เวลาที่ลงไปในโลกออนไลน์

เป็นอุบัติเหตุรถชนกัน
คันหนึ่งเป็นรถหรูลัมโบกินี่

มาเลนสองอะ โอ้โหเพราะว่าเนี่ย คือลัมโบกินี่นี่ก็คือจะมาเป็นมาเป็นขบวนถูกไหมคะ
เป็นเหมือนกับเป็นคาราวานของเขาอะนะคะแต่ว่าคันนี้เขาจะฉีกออกมา
แล้วก็ลักษณะเหมือนกับว่ามาจากเลนกลางแล้วจะยูเทิร์น
แต่รถกระบะมาทางตรงแล้วมันก็ชนกันอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมเราให้ดูสองมุมเลยนะคะ
เป็นคลิปที่กำลังพูดถึงอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่ารถสองคันคือลัมโบกานี่เนี่ยก็ไม่รู้ค่าซ่อมเท่าไหร่
เอางี้ละกันคือแวบแรกที่คนเห็นก็จะต้องนึกแบบนี้แหละนะคะ
ทีมข่าวของเราไปที่สพสวรรคโลก
ไปพบกับตำรวจร้อยเวรเจ้าของคดีก็บอกว่า
หลังจากได้รับแจ้งเหตุเนี่ยก็ไปดูสภาพรถ
กระบะเนี่ยนะคะสภาพด้านหน้าพังยับเลย
คนขับคือนายทวีชัยอายุสี่สิบเอ็ดปี
ใกล้กันพบลัมโบกินี่สีแดง
สภาพประตูฝั่งคนนั่งด้านหน้าก็ถูกชนยุบกระจกแตกนะคะ
คนขับชื่อว่านางมาลัยอืม
ทั้งสองฝั่งได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยก็ประถมพยาบาล
ซึ่งเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกพอมีคลิปออกไปก็มีการถกเถียงกันนะคะ

แต่สุดท้ายทั้งสองฝ่ายเขาเคลียร์กันลงตัวแล้ว
เจ้าของลัมโบกินี่ชดใช้แล้วก็มอบเงินให้เจ้าของรถกระบะ

เพราะรถต้องซ่อมต้องอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ส่วนค่าซ่อมรถกระบะก็เดี๋ยวไปตกลงกันทีหลัง
ส่วนรถลัมโบกินี่เจ้าของจะไปซ่อมเองนะคะ
ตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันเปรียบเทียบปรับ
เจ้าของรถลัมโบกินี่ข้อหาขับรถโดยประมาท
ส่วนกระบะที่ถูกชนก็เอามาจอดเก็บไว้ด้านหลังสถานีตำรวจค่ะ
แล้วเนี่ยค่ะก็คันนี้ก็คงจะไปต่อไม่ได้
เพราะว่าถ้าเราดูจากตามข้อมูลเขามาในขบวน
ในขบวนเนี่ยเขาจะมีประมาณ สี่สิบสอง คันนะคะ เป็นกิจกรรมคาราวานของ
กับจังหวัดตากช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน
มากันประมาณสี่สิบสองคันก็เกือบร้อยคน
นะคะในนี้ก็จะมีสไปร์นะคะยูทูบเบอร์ชื่อดังร่วมกิจกรรมด้วย
ก็จะมาส่งเสริมการท่องเที่ยวมาบริจาคเงินบริจาคสิ่งของ
เขาก็บอกว่าในกลุ่มเขาจะเน้นย้ำกันขับรถระมัดระวังใช้ความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
และเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาขบวนนี้ก็ไปถึงจังหวัดตากแล้ว
ภูมิกับสพแม่ท้อที่จังหวัดตากก็สั่งการตำรวจนะคะให้ดูแลความปลอดภัย
แล้วประชาสัมพันธ์เรื่องการใช้รถใช้ถนนที่ขบวนรถผ่านนะคะ
เพราะว่าตรงเส้นทางนี้ก็ถือว่าเป็นเส้นทางปราบเซียนเหมือนกัน
มีฉายาโค้งร้อยศพนะคะอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นบ่อยครั้งด้วยนะคะ
ล่าสุดมีรายงานบอกว่าขบวนรถลัมโบกินี่คาราวานนี้ก็ไปทานอาหารที่บ้าน
ร้านอาหารบ้านเคียงน้ำที่จังหวัดตากแล้วก็ไปกันตามกิจกรรมของเขาต่อไป
ก็ระมัดระวังค่ะเพราะว่าพอเกิดอุบัติเหตุขึ้นหมดสนุก
มีตั้งใจจะไปเที่ยวจะไปพักผ่อนนะคะเนี่ยค่ะ